ช่วงนี้มาดูเรื่องราวดราม่าระหว่างแฟนคลับกับศิลปินแรปเปอร์หนุ่มผลงาน สี่ร้อย ล้านวิว
นี่ไง คนตามหากันอยู่ว่าแรปเปอร์ชื่อดังเนี่ยคือใคร
เป็นใครผู้หญิงคนนี้อายุสิบแปดปีเธอเป็นแฟนคลับของแรปเปอร์คนนี้มานานด้วยความชื่นชอบในผลงาน
วันดีคืนดีแฟนสาวของแรปเปอร์ติดต่อมามาทำงานไหมดูแลศิลปินแรปเปอร์คนนี้ไหมเธอก็รับทำงานไป
แรปเปอร์วันแรกปุ๊บถูกบังคับให้มีอะไรด้วยโดยที่ไม่ป้องกันคุณผู้ชมนะฮะเธอบอกว่าเธอทนไม่ไหว
เพราะรับงานไม่ใช่เรื่องของเซ็กนะครับรับงานแค่ดูแลศิลปินให้เท่านั้นนะครับ
ขออนุญาตใช้นามสมมุติละกันนางสาวแอนอายุสิบแปดปีเดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นในข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อลวง
หรือพาไปเพื่อการอนาจารย์กับแฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้เพราะว่าเขาถูกแฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังชาวขอนแก่น
คุณผู้ชมอันนี้คือเบาะแสนะผลงานสี่ร้อยล้านวิวอันนี้เป็นใครไปตามหาเอา
ตอนแรกติดต่อให้ไปทำงานดูแลศิลปินให้แต่กลับถูกล่อลวงให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มคนนี้นะครับ
โดยผู้เสียหายบอกว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับของแรปเปอร์หนุ่มอยู่แล้วติดตามผลงานกันมานานจนกระทั่งเมื่อต้นปี
แฟนสาวของแรปเปอร์เนี่ยติดต่อให้มาทำงาน
ในลักษณะของการดูแลคิวงานดูแลศิลปินให้นะฮะ
ไม่ได้มีเรื่องของเพศสัมพันธ์เรื่องเพศเรื่องเซ็กมาเกี่ยวข้อง
แต่พอไปทำงานจริงกลับถูกเรียกให้ไปมีอะไรกันกับแรปเปอร์หนุ่มคนนั้น
แล้วไปร่วมหลับนอนโดยที่ฝ่ายชายไม่ป้องกันด้วยการสวมถุงยางอนามัยด้วย
และทุกครั้งนะนะเวลาไปมีอะไรกับแรปเปอร์เนี่ย
แฟนสาวของแรปเปอร์จะอยู่ในบ้านด้วยครับ
แล้วคอยจัดอันนี้ยาคุมนะกินซะอะไรแบบนี้
ผู้เสียหายบอกว่าไม่ใช่เธอคนเดียวที่โดนหลอกไปทำงานแบบนี้
และมีสาวซึ่งเป็นแฟนคลับหลายคนโดนหลอก
แต่ไม่มีใครกล้าไปแจ้งความไปฟังเสียงครับ
ใช่ไหมคะไม่มันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเลยล่อลวงในการที่บอกว่าให้เรามาทำงานก็คือจัดข้าวรับข้าวดูแลศิลปินกิจปาถะทุกอย่าง ไฟอะไรในบ้านเรื่องไฟอะไรในบ้านเขาก็พูด ทุกอย่างแต่มันไม่มีเรื่องเซ็กค่ะแล้วพอมาจริงๆอะมันไม่มีงานที่เขาบอกมาตั้งแต่ที่หกมันไม่มีเลย ใช่มีแค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวค่ะ
เป็นแฟนคลับหมดเลยนะฮะคุณผู้ชม
ทีนี้ น้องผู้เสียหายยังเอาแชทข้อความที่แฟนสาวของแรปเปอร์ติดต่องานมาที่เธอเนี่ย
ให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยยาวเหยียดเลยเนี่ยนะ
แฟนสาวของแรปเปอร์อ้างว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยเลิกกับนักร้องหนุ่มคนนั้นแล้วนะฮะ
แต่อยากจะหาคนไปช่วยดูแลแฟนแทนให้ค่าตอบแทนวันละ หนึ่งพัน บาท
ต้องรักษาความลับเรื่องของเพลงให้กับแฟนเขาด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันบางช่วงในการพูดคุยกันในแชทเนี่ยมีการถามออกมาตรงว่า
เห็นไหมที่เราทำเป็นกรอบแล้วก็ขีดเส้นสีแดงเอาไว้ให้
อันนี้จะไปดูแลศิลปินต้องทำแบบนี้
นั่นน่ะสิฮะทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะครับ
ซึ่งหลังรู้ว่าโดนหลอกเนี่ยผู้เสียหายก็พยายามติดต่อไปยังแฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่มคนนั้นรวมทั้งติดต่อไปยังฝ่ายผู้ชาย

จึงอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับสองคนนั้นอย่างถึงที่สุดในคดีที่แจ้งความไปแล้ว
เรื่องของการเป็นธุระจัดหาล่อลวงไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารย์นะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจนะฮะผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะพฤติกรรมของแรปเปอร์กับแฟนสาวเนี่ย
เข้าข่ายมีความผิดจริงครับตามมาตราสองร้อยแปดสิบสอง
เป็นธุระจัดหาล่อไปหรือว่าพาไปเพื่อการอนาจารย์
ซึ่งชายหรือหญิงนะโดยจะมีการออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหา
สอบประคำเพิ่มเติมต่อไปยังคงเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะครับ
ถ้าพบว่าผิดจริงก็จะแจ้งข้อกล่าวหาทันทีนะส่วนฝ่ายชายนั้นถ้าเกิดว่าพบว่ามีความผิด
มโยงกับการกระทำความผิดก็จะเรียกมาสอบปากคำในภายหลังนะครับ
ตอนนี้หลายคนก็กำลังสืบอยู่ว่าแรปเปอร์ผลงานสี่ร้อยล้านวิวนั้นเป็นใครนะ
เยอะนะ สี่ร้อย ล้านวิวเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นแรปเปอร์ชื่อดัง
ใช่ครับ ถ้าเปิดเพลงขึ้นมาเราสองคนก็รู้จัก